ทีมราชนาวีครับก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะครับ
สำหรับสี่ผู้เล่นที่ตกเป็นผู้ต้องหา
หมายจับคดีล้มบอลก็อยู่ในสิบสองคนนั่นแหละครับ

ซึ่งพลเรือเอกรังสฤษสัตยานุกูลนะครับ
ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ

หากพบว่ามีความผิดจริงสามผู้เล่นนะครับ
ที่รับราชการทหารจะต้องถูกลงโทษสถานหนักเลยนะครับ
ก็คือการให้ออกจากราชการ ครับ

แล้วก็สร้างความเสื่อมเสียแก่เหล่าทัพนะครับ
สำหรับสามผู้เล่นของราชนาวีที่รับราชการทหาร
ก็คือจ่าเอกเสกสรรชาวทองหลางนะครับ
จาตรีสุวิทยานำสินหลากแล้วก็จาตรีสุธิพงศ์เหลาพร
ซึ่งราชนาวีจะมีการแถลงข่าว

พรุ่งนี้บ่ายสองโมงนะครับ
ที่สนามกิโลเมตรที่ห้าสัตหีบจังหวัดระยองนะครับ